มาดูเรื่องนี้นะฮะภรรยาสุดทน
บอกว่าสามีเนี่ยเมาเหล้าสามวันสามคืนแล้ว
แล้วก็ยังจะมาขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย
ตัวภรรยาหรือคุณป้าคนนี้ก็เลยโมโหครับ
คว้ามีดเอามาขู่ยื้อแย่งกันไปมา
มีดไปเฉือนนิ้วของตัวสามี
จนเกือบขาดเจ้าหน้าที่ต้องไปช่วยเหลือนะฮะ
ศูนย์รับแจ้งเหตุหน่วยกู้ภัยมูลที่สว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบ
ได้รับแจ้งมีผู้เนี่ยผู้ที่ถูกอาวุธมีดฟันจนได้รับบาดเจ็บ
ภายในบ้านหลังหนึ่งพื้นที่ตำบลสัตหีบ

ขณะที่เจ้าหน้าที่ไปถึงที่เกิดเหตุ
พบนายโสพลวิเศษวงศาอายุห้าสิบสองปีได้รับบาดเจ็บ
มือซ้ายโชคไปด้วยเลือดเลยฮะ
นิ้วนางและนิ้วก้อยถูกมีดฟันเกือบขาด
โดยขณะนั้นเองนะครับมีนางแก้วปะโสติยังอายุห้าสิบหกปี
ซึ่งเป็นภรรยาแล้วก็เป็นผู้ก่อเหตุ
ในมือเนี่ยยังถือมีดปอกผลไม้อยู่เลยนะและ
กำลังยืนด่าสามีอย่างเป็นฟืนเป็นไฟเลย
นางแก้วผู้ก่อเหตุบอกว่าก็อยู่กินกับสามี

ช่วงเกิดเหตุคือเธอเข้านอนแล้วล่ะ

และพอวันเกิดเหตุก็สามีขึ้นเตียงมา
สะกิดเธอจะขอร่วมหลับนอนด้วยเธอยืนกรานครับ
ไม่เอาไม่เอาไปนอนได้แล้วเมาแล้วไปไกลเลย
แล้วก็เธอใช้เท้ายันสามีจนตกเตียงนะ
แล้วก็รีบวิ่งไปหยิบมีดมากอดเอาไว้เอามานอนกอดไว้เลย
หวังใช้ป้องกันตัวเท่านั้นเองแต่สามีก็ยังดื้อดึงนะฮะ
จะขอร่วมหลับนอนให้ได้ทีนี้ครับมันก็เลยเกิดช่วงของการยื้อแย่งมีดกัน
มีดมันก็เลยไปเฉือนเข้าที่นิ้วของตัวสามีเธอ
ภายหลังตั้งสติได้คือทั้งคู่นะ ทั้งคุณป้าท่านนี้ตั้งสติจากความโมโหได้
แล้วก็ตัวสามีฟื้นจากอาการเมาได้ทั้งคู่ไม่ติดใจเอาความต่อกันนะฮะ
ก็เลยไม่ได้แจ้งความให้เป็นคดีนะครับ
อยากนอนกับเมีย แต่เมียไม่นอนด้วยรอบแรกก็ไม่ให้นอนด้วย
เออ พอมาปุ๊บ เมื่อกลางวันก็ด่าป้า แล้วถามว่าค่ำๆคืนมาเนี่ยจะมานอนกับเมียมันใช่ไหม มันไม่ใช่
เหมือนเมียไม่เต็มใจอะ แต่เราไม่ได้
ข่มขืนเขาเข้าใจไหม
ทีนี้เราอยากมาหาเมีย ถึงเมีย เงินทำค่าแรงสองวันสามวันลุงก็ให้หมด
ลุงกินเหล้าก็จริง เรื่องของจริง เรื่องจริง อืม ลุงไม่เคยนั่นเลย
เขาจะง้อเมียไหมครับ

มีลูกชายด้วย ต้องอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม นะฮะก็มีอะไรค่อยพูดจากันนะฮะ